คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ร้านทองหน่อย
ด้วยความที่ตอนนี้ราคาทองมันพุ่งขึ้นมา
กว่าบาทเนี่ยนะคะที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมคนไปที่ร้านทองกัน
คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่กลัวโควิดแล้วเนี่ย
หน้ากากอนามัยไปเพราะว่าต้องการได้เงิน
มาใช้กินใช้จ่ายเอาทองไปขาย
ราคาที่ขึ้นนี่คือราคารับซื้อนะ
ใช่ค่ะนี่คนก็มาแห่ขายทองกันจนแน่นที่ร้านทอง
ร้านทองอุเทนนะคะอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เจ้าของร้านทองอย่างนางวิสาขาโอสายไทยอายุ สี่สิบสาม ปี
ก็บอกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคนมา
คนมาที่ร้านทองส่วนใหญ่ก็จะเอาทองรูปภัณฑ์เนี่ย
มาขายให้กับทางร้านเพราะว่าราคาทองปรับขึ้น
ราคาทองเนี่ยนะคะก็ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานที่ผ่านมา ห้าร้อยห้าสิบ บาท
เพราะว่าจากเดิมสองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ก็เป็นการปรับขึ้นของสมาคมผู้ค้าทอง
ราคาวันนี้เนี่ยยังเป็นราคาที่ผันผวนอยู่นะคะ
เนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการปรับราคากันเป็นสิบรอบเหมือนกัน
ทำให้วันนี้ลูกค้าก็มาขายทองกันเยอะเพราะราคามันดีดขึ้นสูง
แล้วตั้งแต่ที่โควิดระบาดเนี่ยราคาทองจะขึ้นตลอด
ลูกค้าก็แห่กันมาขายเอาเงินสดไปเก็บไว้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ส่วนทางด้านนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมผู้ค้าทองคำ
บอกว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะ
ที่ประชาชนเดินทางมาขายทองมากขนาดนี้
เพราะว่าราคาทองพุ่งสูงสุดในรอบเจ็ดปี
แล้วก็คาดว่าราคาทองเนี่ยอาจจะสูงขึ้นมากกว่านี้อีก
และอาจจะได้เห็นสถิติสูงสุดเร็วๆนี้
รวมถึงแนะนำคนที่ขายทองเพื่อลงทุนด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าเพิ่งขายหมดทีเดียวให้ทยอยขายดีกว่า
เพราะว่ามันอาจจะเสียเปรียบเรื่องราคาได้
แล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดสถานการณ์การขายทองคำมันยังรุนแรงขึ้นเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบกับตลาดทองคำส่งผลกระทบกับร้านทอง
ก็เลยอยากเสนอให้รัฐบาลออกมาตรการปิดร้านทองชั่วคราว
เป็นการรักษาสภาพคล่องของผู้ประกอบการในตลาดทองคำ
เอาจริงนะเจ้าของร้านทองบางร้านบอกว่าโอ้โหตอนนี้คือมีในรูปแบบทองเนี่ย
เต็มไปหมดแต่เงินสดนี่หมดแล้วนะคะ
เออนะครับนี่ล่าสุดออกมาอีกแล้วนะฮะในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ย
ราคาทองรูปภัณฑ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อเนี่ยอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์แล้วนะ

ราคามันผันผวนโดยเร็วเห็นไหม

รอบมากแล้วก็อย่าลืมนะคือราคาทองมันพุ่งสูงขึ้น
แต่ว่าราคาน้ำมันที่บ้านเรานี่มันก็ลดถูกลง
เพราะว่าอย่างเมื่อเช้าก็ลดลงอีกหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะ